เรากลับไปที่นครศรีธรรมราชกันนะครับ
เป็นจังหวัดแรกที่พายุสนร้อนปลาบึกเนี่ย
ขึ้นฝั่งนะครับ ใช่ค่ะ ทิ้งความเสียหายไว้แล้วก็ยังต้องฟื้นฟูแก้ไขอีกนะครับ
คือตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็แนะนำนะคะให้ประชาชนเนี่ย
หลีกเลี่ยงเส้นทางที่ถูกน้ำท่วมสูงเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน
ส่วนใครที่จะเดินทางไปที่นครศรีธรรมราช แล้วก็ติดตามเรื่องเกี่ยวกับสายการบินเนี่ยนะคะครับ
ตอนนี้สนามบินนครศรีธรรมราชทั้งสามสายการบินเนี่ย
มาเปิดให้บริการตามปกติแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปไล่เรียงตรงนี้กันนะคะคุณผู้ชม
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยจากที่ทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบมาตลอดช่วงสายแล้วก็บ่ายเนี่ยนะคะ
ตร ตรงนี้คือบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหง
วิทยาเขตนครศรีธรรมราชที่ตำบลท้ายสำเภา
อำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
รถเล็กเนี่ยผ่านไม่ได้เลยนะคะตรงนี้
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถที่สูงหน่อยหรือว่ารถขนาดใหญ่
ยังพอที่จะขับฝ่าไปได้แต่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ
และจากการตรวจสอบพบว่าถนนสายนครศรีธรรมราชร่อนพิบูล

ทำให้ทางสำนักทางหลวงที่ สิบหก จังหวัดนครศรีธรรมราช

เตือนประชาชนให้หลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางตรงนี้
และให้ผู้ที่มีความจำเป็นต้องเดินทาง
เลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นแทนเพื่อความปลอดภัยนะคะ

นครศรีธรรมราชก็กลับมาเปิดให้บริการตามปกติ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ปิดให้บริการชั่วคราว
ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่สี่มกราคม

โดยเจ้าหน้าที่ของท่ากาศยานนครศรีธรรมราช
ก็ลงพื้นที่ไปสำรวจบริเวณ
ลานจอดอากาศยานเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร
ก็ไปร่วมกันทำความสะอาดเก็บวัตถุแปลกปลอมค่ะ

แล้วก็สภาพอากาศในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้า
ถึงช่วงสายจนกระทั่งสามารถที่จะเปิดสนามบินได้
ไม่เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ทุกสายการบินสามารถทำการบินขึ้นและลงได้ตามปกติแล้ว
ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป
ใช่ สถานการณ์ภายในท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช
กลับเข้าสู่สภาวะปกติอย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานทุกคนก็พร้อมปฏิบัติงาน
ให้บริการประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ

แล้วก็จากสามสายการบินนะคะก็คือนกแอร์
สายการบินไทยแอร์เอเชียแล้วก็สายการบินไลออนแอร์
เพราะฉะนั้นใครที่อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม
เราให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้หน่อยนึงละกันค่ะ
ที่เบอร์โทรศัพท์ท่าอากาศยานสุราธานี

เบอร์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เบอร์ท่ากัศยานขออภัยคุณผู้ชม
เมื่อกี้สุราธานีใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นนครศรีธรรมราช
ก็เบอร์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง ห้า นะครับ
ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง ถึง ห้า อันนี้ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช
ซึ่งเที่ยวบินเที่ยวแรกไทยไลออนแอร์นะครับ

แล้วก็เที่ยวบินอื่นก็ให้บริการตามมาแล้วครับ
ค่ะช่วงนี้เรามาดูสภาพความเสียหาย
ทั้งอำเภอศรีชนอำเภอท่าสารา
แล้วก็อำเภอปากพนังที่ได้รับผลกระทบจากพายุปลาบึก
ซึ่งทางกองทัพภาคที่สี่ได้มีการบินสำรวจเป็นพื้นที่วงกว้างนี้นะคะ
รวมทั้งแม่ทัพภาคที่สี่เองก็ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้ประสบภัยในสามอำเภอนี้เช่นกัน
พลโทพรศักดิ์ พูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่พร้อมด้วยนายจำเริญทิพยพงธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
พร้อมกับคณะลงพื้นที่เยี่ยมผู้ประสบภัยจากพายุโซนร้อนปลาบึก
ที่ศูนย์ผู้อพยพภายในหอประชุมมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชกว่า หนึ่งพัน คนนะคะ
พร้อมกล่าวกับทุกคนค่ะขอให้มีกำลังใจสู้ชีวิต
แล้วขอให้พักอยู่ที่ศูนย์อพยพชั่วคราวไปก่อน
เพราะต้องรอให้เจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจสภาพความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนว่าปลอดภัยดีแล้ว
จึงจะอนุญาตให้กลับบ้านได้นะคะ
จากนั้นก็เดินทางไปเยี่ยมศูนย์อพยพที่อำเภอศรีชนอยู่ที่โรงเรียนสิชนคุณาธานวิทยาค่ะ
ที่แห่งนี้มีผู้ประสบภัยอบพยพมาอยู่ เจ็ดร้อยสี่สิบหก คน
มาทั้งอำเภอศรีชนนะคะอบพยพมา สามพันแปดร้อยยี่สิบสาม คน
กระจายไปตามจุดต่างที่ทางราชการได้จัดเตรียมเอาไว้
แล้วก็คาดว่าวันนี้ค่ะผู้อพยพทั้งหมดจะเดินทางกลับบ้าน
เยี่ยมผู้ประสบภัยที่หอประชุมเทศบาลเมืองปากพนังอำเภอปากพนังค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ที่อบพยพมาจากตำบลแหลมตะลุมพุกมากันเป็นจำนวนมากนะคะ
โดยแม่ทัพภาคที่สี่นั้นได้สั่งการปรับแผนการช่วยเหลือค่ะ
ด้วยการจัดเพิ่มรถโรงครัวพระราชทาน โดยให้นำรถครัวสนามจากพื้นที่อื่นเข้ามาเสริม ครับ
จัดเตรียมอาหารเลี้ยงให้เพียงพอกับผู้ประสบภัย
นอกจากนี้ก็สั่งให้เพิ่มรถสุขาแล้วก็แก้ไขระบบไฟฟ้าอย่างเร่งด่วนด้วยนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยทางเพจข่าวกองทัพภาคที่ สี่ ได้มีการไลฟ์สดจากเฮลิคอปเตอร์เลยนะครับ
พร้อมกับโพสต์ภาพนิ่งสภาพความเสียหายมุมสูงของอำเภอปากพนังอำเภอท่าศาลาอำเภอเมือง
ซึ่งพลตรีสิทธิพรมุสิกสินรองแม่ทัพภาคที่สี่ได้นำสื่อมวลชน
บินสำรวจความเสียหายของพื้นที่ประสบภัย
โดยจากการบินสำรวจก็พบพื้นที่ที่รับผลกระทบเป็นวงกว้าง
โดยในพื้นที่ชายฝั่งทะเลนะครับ
ยังมีน้ำทะเลหนุนสูงเข้าท่วมพื้นที่ชายฝั่ง
แล้วก็พื้นที่เขตชุมชนบ้านเรือนประชาชนนะครับ

โดยเฉพาะหลังคาบ้านถูกพัดปลิวจากความแรงของลมต้นไม้ใหญ่หักโค้น
แล้วก็เท่าที่เห็นก็ยังมีน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ด้วยนะครับ ค่ะ
เป็นสามอำเภอที่ได้รับผลกระทบตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะคะ